คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เขาก็ได้เอามอเตอร์ไซค์มาจอดบนฟุตปาด

จากการเตือนมันกลายเป็นทะเลาะ
กลายเป็นด่าทอกลายเป็นเสียงดังเลยค่ะ

คุณด่าไม่ด่าทำไม แล้วมึงด่ากูก่อนไหม ไม่กลัวเอาเขียนใบมาผมไม่อายเอาดิทำงานมึงข่มขู่ประชาชนอย่างนี้เหรอ จับแต่แผงลอยจับแต่ฟุตบาท อ้าวแล้วที่มันด่ากูอะ
กูอะ มึงด่ากูก่อนเปล่า เขียนใบมาไม่เกี่ยวไม่เป็นไรพี่ผม

มาด่าผมได้ไง กูถึงนี่แน่นอนเอ้าคุณเขียนใบมาดินี่รถส่วนตัวผม

มันผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพนักงานส่งอาหารเนี่ย

ว่าทำไมเทศกิจเขตบางซื่อคนนี้
ไปด่าเขาก็เลยไปแจ้งความที่โรงพัก

เทศกิจก็เอาตัวพนักงานส่งอาหารคนนี้
ปรับข้อหาจอดรถบนทางเท้า
ก็โดนปรับ สองพัน บาทนะคะ ครับ